ติดตามอยู่ทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
รอคดีสำคัญคดีใหญ่ของวันนี้อยู่
นั่นก็คือคนร้ายกราดยิงชิงทองที่ลบบุรี
ข่าวออกมาว่าจับกลุ่มตัวได้แล้ว
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไปไล่เรียงประเด็นเลย

พบตรของเราก็บินด่วนเลยนะ
รีบมาที่ลบบุรีกับนี่เลยค่ะ
เพื่อที่จะมาตามคดีนี้โจรชิงทอง
ชื่อเนี่ยเปิดเผยออกมาแล้วว่าชื่อ
นายประสิทธิชัยเขาแก้วอายุสามสิบแปดปี

ตำแหน่งก็คือผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ทีนี้ตั้งแต่หกโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ทางพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
พร้อมกับคณะก็รีบบินด้วยเฮลิคอปเตอร์

มาที่สนามของมณฑนฐานบกที่ สิบสาม จังหวัดลบบุรีนะคะ

และสิ่งที่ทำควบคู่กันไปด้วยก็คือ
ขอยื่นสารอนุมัติหมายจับ
แล้วก็คาดว่าน่าจะมีความคืบหน้า

เราได้ความคืบหน้าว่าตำรวจเนี่ยคุมตัวผู้
ผู้ต้องสงสัยรายนี้ได้แล้ว
เบื้องต้นเนี่ยนะคะตอนนี้ก็ยังคุมตัวคนร้ายเนี่ย
ไปสอบสวนที่มณฑนทหารบกที่สิบสาม
นี่เป็นภาพช่วงสายที่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะ
รายงานให้ได้เห็นบรรยากาศ
เดี๋ยวอีกสักครู่นึงเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ติดตาม
รอสัญญาณสดเข้ามาก่อนเพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย
อยู่ที่โรงเรียนที่บอกว่าเป็นโรงเรียนของคนร้ายด้วย
เพราะว่าเขาค้นไปค้นห้องทำงานห้องผอเลยนะคะ
แต่ตอนนี้อยากให้คุณผู้ชมดูการค้นบ้านก่อนนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตำรวจเองแบ่งทีมกันหลายทีมนะคะตอนนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งเนี่ยกำลังไปตรวจค้นบ้านของคนร้ายรายนี้นะคะเพื่อ
เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมซึ่งเราก็ส่งผู้สื่อข่าว
เกาะติดแล้วนะคะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
อยู่ที่ตรงนั้นแล้วรายงานสดเข้ามาจากลบบุรีค่ะ

เชิญค่ะคุณภูริพัฒน์คุณผู้ชมครับเรายังคงเกาะติดการทำงาน
ของตำรวจอยู่นะครับซึ่งณขณะนี้
ตำรวจชุดสืบสวนนั้นยังคงอยู่ระหว่างการค้นหาพยาน
หลักฐานเพิ่มเติมนะครับด้านหลังผม
เข้ามาตรวจสอบบ้านพักของพ่อและแม่
ของตัวของผู้ต้องหานะครับภายใน
ร่วมสุขริมถนนพหลโยธินในเมืองรบบุรีนะครับ
ซึ่งตัวของผู้ต้องหาที่จับกลุ่มตัวได้นั้นคือนายประสิทธิ์ชัยเขาแก้ว
ตำแหน่งคือผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโพชัยจังหวัดสิงห์บุรี
จากที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้จะเห็นนะคะว่ามีอาวุธปืน
ทางชุดสืบสวนนั้นสามารถตรวจยึดได้ในบ้านพักหลังนี้
และขณะนี้นั้นตัวของตำรวจพิสูจน์หลักฐานยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบอาวุธปืนนี้อยู่นะครับ

สาเหตุเนื่องจากมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้าที่ผ่านมานะครับ
หลังจากพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมทีมงาน
บินด่วนมาที่ค่ายมธบหนึ่งสามลบบุรี
ซึ่งสื่อมวลชนต่างคาดการณ์กันต่างนานานะครับว่าเหตุใดผบตรจึงต้องบินด่วนมาเช่นนี้
ก่อนจะส่งสัญญาณออกมาในช่วงเวลาประมาณสิบนาฬิกาครับว่า
ตำรวจนั้นสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
ซึ่งกระบวนการตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบปากคำอย่างละเอียดในสถานที่แห่งหนึ่ง
และคุมตัวไปค้นหาตามที่ต่างเพื่อหาพยานหลักฐานที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
จักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้และทองคำที่ชิงไปด้วย
คุณผู้ชมครับประวัติของผู้ต้องหานั้นพบว่า
บ้านพักหลังนี้เป็นบ้านพักของบีดาซึ่งเป็นอดีตข้าราชการตำรวจนะครับ
ส่วนมารดานั้นเป็นครูและอาวุธปืนที่มานำมาใช้ก่อเหตุนั้น
มีรายงานข่าวนะครับว่าเป็นของพ่อของผู้ต้องหาเอง
และหลังเกิดเหตุครอบครัวไม่ได้สงสัยการกระทำของลูกชายว่าจะเป็นคนร้าย
กระทั่งมาถูกจับกลุ่มได้ในที่สุด
โดยวันนี้พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาพร้อมคณะจะนำตัวไปค้นจุดต้องสงสัยที่
รวมถึงพยานหลักฐานอื่นเพิ่มเติมอีกด้วย
คุณผู้ชมครับสิ่งที่น่าสังเกตเรื่องของการทำงานตำรวจ
เพราะตลอดสิบสี่วันที่ผ่านมาตำรวจให้ข้อมูลนะครับว่า
คนร้ายอาจจะมีคนมีสีหรืออาจเป็นลูกหลานของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
รวมถึงมีความปกติของขาด้านซ้าย
และให้ข้อมูลมาตลอดว่าคนร้ายนั้นเป็นคนในพื้นที่จังหวัดลบบุรี
แต่สุดท้ายแล้วผู้ต้องหาที่ก่อเหตุจริง
จากที่เราได้ข้อมูลและชื่อมาตรวจสอบกับ
เพราะว่าเป็นข้าราชการครูอาศัยอยู่ในจังหวัดสิงห์บุรี
ไม่ได้มีความใกล้เคียงที่ตำรวจให้ข้อมูลมาก่อนหน้านี้นะครับ
และล่าสุดภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้คือ

ซึ่งทางผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่งเนี่ย
มีการนำตัวไปสอบปากคำและเข้าไปค้นในบ้านพักของผู้ต้องหาเอง
ซึ่งบ้านหลังต่อไปก็เป็นบ้านของพ่อของผู้ต้องหานะครับ
ณตอนนี้เนี่ยตำรวจยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบค้นหาพยานหลักฐานต่างนะครับ
ท่านผู้กำกับ ท่านผู้กำกับตำรวจภูทรท่านผู้กับสืบสวนนะฮะ
ก็อยู่ระหว่างการตรวจค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ที่คุณผู้ชมเห็นณขณะนี้เนี่ย
ก็เป็นภาพของทางผู้กำกับผู้กำกับตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ภูมิกับสืบสวนอยู่ระหว่างการหาพยาหลักฐานเพิ่ม
น่าเชื่อนะครับว่าปืนของที่คนที่สามารถตรวจยึดได้เนี่ย
น่าจะเป็นอาวุธปืนของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุ
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
หลังจากนี้เนี่ยน่าจะเป็นการพาไปค้นหาพยานหลักฐานตามจุดต่างเพิ่มเติม
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดลบบุรีครับ
ขอบคุณคุณภูริพัฒน์นะคะ อย่างที่บอกว่าตำรวจแบ่งทีมมันเยอะมากแล้ว
เราเองก็แบ่งทีมผู้สื่อข่าวกระจายไปตาม พื้นที่ต่างๆเหมือนกัน ใช่
เกาะติดอยู่ตลอด ถูกต้องค่ะ คุณภูริพัฒน์ไปที่บ้านเมื่อสักครู่นี้
เจอปืนแต่ยังไม่แน่ใจว่าเป็นปืนที่ใช้ในการก่อเหตุหรือเปล่า
ทีนี้ค่ะไปดูที่โรงเรียนกันบ้าง โรงเรียนของคนร้ายรายนี้เนี่ยอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราก็รายงานสถานการณ์ให้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจก็ไปค้นในห้องทำงานด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันเลยนะคะ จากคุณนฤทธิ์บุญนิ่ม ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ

ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผอผู้ต้องสงสัยก่อเหตุชิงทองในจังหวัดลบบุรีนะครับ
ทำงานอยู่ตอนนี้บรรยากาศล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นนะครับด้านหลังของคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ทางตำรวจนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่หลายภาคส่วนนะครับ
ก็ได้เดินทางมาเพื่อที่จะสอบปากคำคุณครูแล้วก็นักเรียนหรือว่าเพื่อนคุณครูที่เกี่ยวข้องนะครับ
เนื่องจากว่าตัวผู้ต้องสัยคนนี้นะครับเป็นผอโรงเรียนแห่งนี้นะครับ
ซึ่งกำลังสอบปากคำกันอย่างเครียดนะครับก็ยังไม่อนุญาตให้ทางทีมข่าวนะครับ
ได้สอบถามพูดคุยนะครับซึ่งบรรยากาศนะครับถ้าคุณผู้ชมดูนะครับ
ของโรงเรียนนะครับถ้าแพนกลับไปนะครับก็จะ นะครับ
เพื่อที่จะอยากรู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ดูการทำงานของตำรวจนะครับ
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่นะครับก็เป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็มารับบุตรหลานมาส่งบุตรหลานเป็นประจำนะครับ
ซึ่งทางทีมข่าวก็ได้สอบถามเบื้องต้นกับ นะครับ
ก็รู้สึกยังตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ
ว่าผอคนนี้เป็นคนที่ก่อเหตุชิงทองในจังหวัดลบบุรีจริงหรือเปล่า
ซึ่งก็ไม่อยากเชื่อกับตัวเองเลยด้วยซ้ำนะครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปฟังทางผู้นำของผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ซึ่งทางผู้นำผู้ใหญ่บ้านคนนี้นะครับก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรานะครับ
ว่าตลอดระยะเวลาที่ผอคนนี้ย้ายมาอยู่ที่สถานศึกษาแห่งนี้นะครับ

นะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบตำบลหัวไผ่เมืองนะครับจังหวัดสิงห์บุรี
ผู้ใหญ่บ้านครับ หลังจากทราบข่าวแล้วเนี่ยตอนนี้เราตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างไหม
ทุกคนแหละค่ะตกใจในพื้นที่เพราะว่าไม่อยากจะเชื่อค่ะ
เพราะว่าปกติที่ได้เคยสัมภาษณ์เคยเคยพูดคุยอะไรอย่างนี้
ผอก็เป็นคนดีปกติทุกอย่างอะไรอย่างนี้

แต่ก็หลังจากมีเรื่องเหตุการณ์เลย
ผอก็มาทำงานปกตินะคะ

คือวันที่เก้าเนี่ยวันที่ก่อเหตุเราได้ติดตามข่าวด้วยไหมครับ
ก็ติดตามค่ะก็ดูข่าวอยู่
เห็นทางผอเนี่ยเขามีการเข้ามาทำงานที่โรงเรียนแห่งนี้

ก็กลับกว่าจะเลิกโรงเรียนไปก็สามโมงค่ะ

เห็นคือก็พูดได้พูดคุยกับครูที่โรงเรียนนะคะ

วันที่มีเหตุอะไรอย่างนี้พอก็ยังทำงานเลิกจนเย็นกว่าจะกลับไป
และเช้าวันรุ่งขึ้นผอก็ยังมาทำงานปกติ

ใช่ค่ะก็ตกใจทุกคนตกใจหมด

คือหลังจากที่ก่อเหตุปุ๊บก็ยังทำงานปกติ

คือเราก็ไม่ได้ไม่คือด้วยความเป็นจริงเราไม่ได้เจอเขาบ่อย
คือจะเจอก็แต่ช่วงเวลามีงานงานโรงเรียนงานอะไรอย่างนี้งาน
ก็จะเจอเจอพูดคุยทักทายกัน
ก็ไม่ได้ว่าแบบ เขาก็ผอก็อัธยาศัยดีก็ทักทายกันปกติก็คุยกันไม่ได้มีอะไรค่ะ
ก็รอลุ้นกันว่าสุด ค่ะ
รอฟังแถลงข่าวอย่างเดียวว่าจะเป็นยังไงค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็นี่ก็คือเสียงของผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่สิบ
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ดูแลโรงเรียนแห่งนี้แล้วก็พื้นที่แห่งนี้นะครับ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่บ้างนะครับ
ซึ่งชาวบ้านที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังนะครับก็ได้มามุงดูการทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับ
ซึ่งชาวบ้าน ทั้งหมดนี้นะครับก็มักจะมีบุตรหลานหรือว่า ลูกๆนะครับส่งมาโรงเรียนแห่งนี้เป็นประจำ
คาดว่าน่าจะไปก่อเหตุเนี่ยเขารู้สึกยังไงเดี๋ยวไปพูดคุยกันครับ อ่า เราเคยพูดคุยกับผอโรงเรียน

เคครับ บ่อยไหม

อืม หลังจากทราบข่าวแล้วตกใจไหมครับ?
ตกใจเลยเสียใจด้วย ครับ งานวันเด็กเล่าให้ฟังหน่อยครับมันมันเกิดอะไรขึ้นเขายังทำงานอยู่เลยมาทำงาน อยู่

เพราะว่าหนูก็มาเฝ้าหลาน

วันเด็กที่โรงเรียนจัดวันที่ วันเด็กวันที่

ของเรื่องอะไรเลี้ยงอยู่เนี่ยเขาก็เล่นเขาก็อยู่นี่แหละก็นั่งนั่งคุยที่ตลาดเนี้ย ก็นั่งอยู่นี่แหละก็คุยอยู่เนี่ย นั่งคุยกับเราด้วย จับได้ไหมครับว่าเขาไปดูสีหน้ามีกังวล ไม่มีอะไรเลย
เขาก็ปกติเขาเป็นคนที่ล่าเริงเฮฮาสนุกสนานเขาอยู่แล้วชอบขี้เล่นด้วย
เป็นคนขี้เล่นไม่มีเห็นแล้วมันไม่น่าใช่ดูแล้ว รู้สึกว่าเพิ่งย้ายมาหรือว่ายังไง พอเพิ่ง
อันนี้นะตอนที่หนูรู้จักเขาครั้งแรกคือ
หนูมาประชุมผู้ปกครอง แล้วดีเขาก็จะหาแบบหาช่างหาช่างทำตรงเนี้ย
แล้วหนูก็บอกว่าพอหนูก็ยกมือว่าเดี๋ยวหนูทำเพราะแฟนหนูเป็นช่าง
เขาบอกอ้าวสบายแล้วได้แล้วล่ะเขาว่าอย่างนี้เนอะ
แล้วตกลงคือเหมากันทำตรงนี้ เหมากันทำตรงนี้
เสร็จแล้วก็เรียบร้อยแล้วเขาก็จะแต่เขาไม่ได้เป็นคนคน
จ่ายตรงจ่ายตังค์นะ ก็ไปเอาไปรู้สึกจะไป ก็น่าจะเป็นอาจารย์ที่นี่
ดูแล้วไม่น่าจะไม่มีเลยไม่มีไม่มีแต่นิดนึงก็ไม่มี
เห็นแล้ว สุดท้ายแล้วเนี่ยสมมุติถ้าเกิดว่ามันใช่เนี่ย
เราตกใจเสียใจมากก็เสียใจอะแต่ก็ต้องให้เป็นเรื่องของกฎหมายเนอะ
ครับ เรื่องเสียใจอยู่ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็คือเสียงของชาวบ้านที่
ได้บอกกับทีมข่าวนะครับว่าผอคนนี้นะครับหลังจากที่ก่อเหตุเมื่อวันที่เก้านะครับ
ก็มาจัดงานวันเด็กให้กับเด็กเด็กนะครับตามปกติทั้งวันที่เก้า
ก็คือจัดงานที่โรงเรียนแล้วก็วันที่สิบเอ็ดก็คือไปจัดงานที่อบตด้วยนะครับ
ซึ่งพอคนนี้ก็มีการเล่นกับเด็กพูดคุยกับชาวบ้านตามปกติ
เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับซึ่ง นี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะครับ
ที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนำมาฝากคุณผู้ชมนะครับ
โดยหลังจากนี้นะครับก็ด้านหลังของคุณผู้ชมนะครับ
ก็ยังคงสอบอยู่นะครับตำรวจยังสอบอยู่
หากมีความคืบหน้ายังไงจะรายงานไปให้ทราบนะครับ
และทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
ผมฤทธิ์นฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรีครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณนฤทธิ์นะคะ ผู้สื่อข่าวของเรายังคงเกาะติดอยู่
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ตรวจค้นภายในโรงเรียน
เผื่อจะเจอหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมนะคะ
ทีนี้คำถามก็คือว่าเอ๊ะนายประสิทธิชัยเนี่ย
ใช่คนเดียวกันกับที่บอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยที่รวบตัวได้ที่หนองคาย
แล้วก็เชิญตัวมาให้ข้อมูลมาสอบสวนไหม

เรื่องนี้เนี่ยผบตรก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

ท่านก็บอกว่าคนที่เชิญตัวจากที่หนองคายมามาให้ข้อมูลเนี่ย
ปรากฏว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไร

ท่านก็ลดกระจกลงมาแล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าว

ใช่อาจจะแตกต่างจากก่อนหน้านี้เลย
ที่จะค่อนข้างเคร่งเครียดแล้วก็ขึงขัง
ทีนี้เราก็เลยคิดว่าถ้าเกิดจับจากสีหน้าสีตา

แล้วก็จริงค่ะคุณผู้ชมพอมาช่วงวันนี้

ก็เริ่มได้ข่าวต่างเพิ่มเติมมา
ดังนั้นนายประสิทธิชัย

ที่ปรากฏตามรายงานของสื่อนะ
ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
มันจะมีเรื่องของการให้ข่าวเป็นกลลวงของเจ้าหน้าที่ เพื่อ ไม่ให้เพื่อไม่ให้ผู้ต้องสงสัยเนี่ยไหวตัวทันด้วย อืม หลาย อย่างเลย ค่ะ ทีนี้พอ
ชื่อรู้หน้ากันหมดแล้วหลายคนเข้าไปส่องเลยค่ะ เฟซบุ๊ก ใช่ ทุกคนเดี๋ยว

ก่อนก่อเหตุหลังก่อเหตุ
เขามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงบ้างนะคะ
หลังก่อเหตุได้สองวันก็คือสิบเอ็ดมกราคม

เขาโพสต์ภาพกับผู้หญิงคนหนึ่ง
ลักษณะคือกำลังดื่มชานมไข่มุก

วันนี้วันเด็กเราก็พาเด็กมากินนม

ซึ่งภาพผู้หญิงที่เขาถ่ายคู่กันเนี่ย

ใช่ค่ะเขาจดทะเบียนกันตั้งแต่ ยี่สิบหก ธันวาคมปี ห้าเก้า

แล้วก็แต่งงานกันเนี่ยวันที่เก้าเมษายนปีหกศูนย์นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องบอกนิดนึงก่อนนะ
ว่าตอนนี้ค่ะพบตรกำลังแถลงอยู่นะคะ
เรารอสัญญาณภาพมาถ้าสัญญาณภาพมาเมื่อไหร่
เราตัดให้คุณผู้ชมดูทันทีนะคะ
แต่ว่าตอนนี้ให้ดูรายละเอียดต่าง
เนี่ยแฟนสาวเองก็มีการโพสต์ภาพของนายประสิทธิชัยเหมือนกัน
เมื่อสักครู่นี้ที่เห็นเป็นกิจกรรมวันครู
วันครูก็เป็นคลิปวีดีโอนะคะการร่วมกิจกรรม
คือเอาง่ายว่าจากภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชม
ลองดูลักษณะการเคลื่อนไหวของเขา
ก็ดูเดินอะไรได้ปกติ

แต่คนคนร้ายที่กราดยิงชิงทองที่ลบบุรีเนี่ย

อันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่หลายคนจับตาสงสัยกันว่า
ตกลงจะใช่คนเดียวกันไหมหรือว่าอย่างไรนะคะ

ย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์ปี สองพัน
เป็นคลิปของพอคนนี้เหมือนกันเนี่ยคุณผู้ชมลองดู
ลองดูลักษณะการเดินเห็นไหมคะ

เออ คนก็เลยจับข้อสงสัยกันว่า
เอ๊ะแต่คนนี้ก็เดินกระเพลกนะหรือยังไงกันแน่
ใช่ค่ะคือเท่าที่ดูในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
ทั้งของตัวผอประสิทธิชัยกับภรรยา
ตั้งค่าไว้เหมือนกันเลยนะคุณอรัชพร
คือให้เพื่อนเท่านั้นสามารถคอมเมนต์ได้

ทั้งสองเฟซบุ๊กเลยทั้งของภรรยาแล้วก็ของผอ.

นะคะทีนี้พอเห็นแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ย
ดิฉันพยายามเข้าไปดูในเฟซบุ๊คของพอประสิทธิชัย
แล้วก็ไล่ดูว่าเขากดไลค์เพจที่เกี่ยวข้องกับปืนไหม

ติดต่อไปที่โรงเรียนที่ผอทำงานอยู่
ปรากฏว่าโทรไปเบอร์โรงเรียนไม่มีคนรับสาย

เป็นมือถือของอดีตข้าราชการครูที่ตอนนี้เกษียณอายุไปแล้ว
เคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของผอประสิทธิชัย
ก็ให้ข้อมูลกับดิฉันมาแบบนี้ค่ะ

มายังไม่ถึงปีเลยค่ะ
คือเข้ามาเป็นผอย้ายมาวันที่หนึ่งมีนาคมปีหกสอง
แล้วดิฉันก็ถามไงว่าเอ๊ะปกติแล้วผอเป็นคนยังไงคะ
คุณครูที่เกษียณอายุท่านนี้ก็บอกว่าก็เป็นครูหนุ่มที่อัธยาศัยดี
พอประสิทธิชัยแกมาสายสายครูพละ
แล้วก็มาต่อปริญญาโท ถูกต้องค่ะแล้วก็ชอบเล่นปืน พลังเยอะๆหน่อยร่าเริงร่าเริง
อันนี้คือที่เขาบอกนะชอบเล่นปืนชอบบิ๊กไบท์ชอบรถ
คุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาตามรายละเอียดเรื่องนี้ต่อ
แต่ตอนนี้อยากให้คุณผู้ชมฟังผบตรพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา
แถลงถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะไปดูบรรยากาศสดกันเลยค่ะ
นี่ค่ะตอนนี้ผบตรก็กำลังจะเริ่มแถลง

รายละเอียดต่างนะคะหลังจากที่มีการควบคุมตัว
นายประสิทธิชัยมาได้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีการนำตัวไปสอบปากคำที่มณฑนทหารบกที่สิบสาม
ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยคือเขาบอกว่า
คนร้ายรับสารภาพ ยอมรับสารภาพว่าทำจริง
มีเหตุจูงใจก็คือเรื่องของยาเสพติดกับการพนัน
ใช่แล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องของการติดหนี้ด้วย

อันนี้ก็เป็นทีมที่ทำงานเรื่องนี้ตั้งแต่แรก

ตามติด จับตัวคนร้าย
เสียงมาแล้วเดี๋ยวฟังเสียงผบตรหน่อยค่ะ

คนร้ายเนี่ยคือกลุ่มคนเป้าหมายที่เราได้ติดตามอยู่ตั้งแต่ต้นไหมคะ ถูกต้อง ที่บอกว่าล็อกเป้าไว้
แต่ตอนแรกก็คือคนนี้อยู่ในหนึ่งในนั้น
เลยใช่ไหมครับ ก็อยู่ในตะกร้าเรา เขาไปชายแดนจริงไหม

มีหลายอย่าง นะครับ ครับเอาเท่านี้ก่อนนะครับ
โอเค เจ้าหน้าที่จะได้ไปทำงานเคาน์เตอร์ประชุมต่อ
ก็เป็นการแถลงคร่าวๆก่อนนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ายังคงต้องมีการแบ่งทีมไปสอบปากคำเพิ่มเติมอีก
ไปตรวจหาหลักฐานทั้งที่บ้านแล้วก็ที่โรงเรียนด้วยนะคะแต่อย่างที่ผบตรได้ตอบคำถามไปว่า
ตอนที่เข้าไปควบคุมตัวผอประสิทธิชัยเนี่ยเขาไม่ได้มีการขัดขืนเลย ยอมรับว่าทำคนเดียวใช่ค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งข้อกังขาที่หลายคนถามพบตรเลยว่าเอาจริงแพ้หรือเปล่าพบตรบอกว่าไม่ใช่แพ้เขารับสารภาพจริง
ใช่ก็เบื้องต้นเนี่ยนะคะผบตรบอกว่าจากการซักถามเนี่ยก็ทราบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยก่อเหตุคนเดียว
แรงจูงใจนักข่าวก็ถามว่ามันเกิดจากอะไรท่านผบตรบอกว่าขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหมเดี๋ยวจะให้รายละเอียด
แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยนะคะทางผอ.ประสิทธิชัยเนี่ยก็ให้ความร่วมมือดีซึ่งตัวผอ.ประสิทธิชัยเองก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่สามารถที่จะหนีรอดได้
อันนี้เป็นเบื้องต้นเท่าที่ท่านผบตรมีการแถลงถึงเรื่องนี้นะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมคะจากที่ทีมข่าวของเราได้มีโอกาสไปสอบถามเป็นคุณครู
คุณครูคนสนิทกับพอที่อยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี
ใช่ค่ะโดยคุณครูท่านนี้ก็บอกว่า
จริงแล้วพอประสิทธิชัยเท่าที่รู้จักกันมาก็
เป็นคนหนุ่มเหมือนวัยรุ่นที่อัธยาศัยดีสนิทกับคนง่ายค่ะ

แต่บางครั้งก็ดื้อร้านเหมือนพูดไม่ค่อยฟัง
เท่าที่รู้จักรู้มาว่าเป็นคนชอบเล่นปืน รู้มาว่าผอประสิทธิชัยมีปืนติดกล้อง ปืนเก็บเสียง และเป็นครูสอนยิงปืนที่คนอื่นรู้จัก
ชื่อครูกอล์ฟ เขามีข้อมูลบอกว่าผอเคยเอาปืนติดกล้องแบบอัดลมมายิงนกเล่นที่โรงเรียนบ้าง
บางครั้งแล้วก็ชอบบิ๊กไบท์มีมอเตอร์ไซค์หลายคัน
ก็เนี่ยคือการให้ข้อมูลเอาจริงนะผู้ใต้บังคับบัญชาก็จะให้ข้อมูล
ไปในทิศทางเดียวกัน เพราะอย่างของคุณอรัชพร

อย่างที่ฉันโทรศัพท์ไปสอบถามอดีตผู้ใต้บังคับบัญชาก็ให้ข้อมูลแบบนี้เหมือนกัน
บอกว่าคุณครูในโรงเรียนเขาจะรู้กันดี
พอจะชอบพวกเล่นปืนชอบบิ๊กไบท์ชอบพวกรถต่าง
แล้วเข้าไปดูใน Facebook นะก็จะมี Facebook เกี่ยวกับเอ่อดูเครื่องยนต์ต่างๆอะ

เพราะว่าปกติแล้วแกก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนนะคะ
พอเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นพอผลออกมาบอกว่า
คนก่อเหตุคนร้ายปล้นชิงทองที่ลบบุรีคือผอประสิทธิชัยเนี่ย
เพื่อนร่วมงานหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าตกใจมาก
แล้วก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าจะเป็นพอประสิทธิชัยจริง
เพราะว่ายังเพิ่งจะเจอกันอยู่หยก
เมื่อวานคือเมื่อวานซื้อนะคะ
เจอกันยังเห็นหน้าโบกมือทักทายก่อนออกจากโรงเรียนกันอยู่เลย
ก็ขอรอฟังข้อมูลชี้แจงแถลงอย่างชัดเจน
จากตำรวจทั้งหมดทั้งมวลอีกทีนึงก็แล้วกัน

ค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมคือเรื่องนี้เนี่ยนะคะนักข่าวของเราก็ตามมาค่ะ
แล้วก็มีไปสอบถามพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็พูดถึงเรื่องการรายงานจับกลุ่มคนร้ายป้นทอง
บอกว่าเป็นตัวจริงไม่ใช่แพ้
เพราะว่าได้รับสารภาพแล้วว่าเป็นคนลงมือจริงแล้วก็ลงมือเพียงลำพัง
ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็บอกนะคะว่าตลอดระยะเวลาที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติ
ติดตามล่าตัวคนร้ายตั้งแต่เกิดเหตุวันที่เก้า

ตำรวจก็ทำทุกอย่างตามขั้นตอนในการสืบสวนหาตัวคนร้าย

แล้วก็พลเอกประวิทย์บอกว่าก็รอให้เจ้าหน้าที่เขาแถลง
ซึ่งเมื่อสักครู่ผบตรก็แถลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ามีการแถลงเพิ่มเติมยังไง
เดี๋ยวมีรายงานมาทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแน่นอน
ผู้สื่อข่าวเราประจำอยู่ทุกจุดเลยนะคะ